วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยการแถลงผล ชันสูตรเกี่ยวกับอาการป่วยของน้องน้ำตาล
ค่ะ ก็เสียชีวิตเมื่อ สิบสี่ มิถุนายน
วันก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยปรากฏว่าอยู่ดีที่บ้านที่สมุทรสาคร
ช่วงทานข้าวกลางวันอยู่กับคุณแม่เลือดออกปากออกจมูกหายใจไม่ออก
แล้วก็สำลักเลือดตัวเองที่ไหลออกมานะคะ โอ้โห
คือต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ส่งต่อมาที่สิริราชพยาบาล
ใช่ค่ะ แพทย์ก็พยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับ
หัวใจก็หลายครั้งสุดท้ายแล้วก็ช่วยไม่ได้จริงจริงนะฮะ
และที่สำคัญในช่วงระหว่างนั้นก็คือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้ำตาล
ไม่รู้ว่าเลือดออกมาจุดไหนจากจุดไหนของร่างกายออกอยู่ภายในเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะทางคุณหมอก็เลยต้องขออนุญาตทางครอบครัวของน้องน้ำตาลในการนำชิ้นส่วนเป็นชิ้นเนื้อนะคะ
ตัดไปเพื่อตรวจพิสูจน์ว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากโรคอะไรกันแน่
ใช่แล้วครับก็น้องน้ำตาลก็มีพิธีชาปนกิจศพไปแล้วนะครับ
แต่ว่าทางครอบครัวก็อนุญาตให้ทีมแพทย์ตัดชิ้นเนื้อบริเวณส่วนที่ จะหาสาเหตุได้แถวแถวโพรงจมูกไปนะฮะ
และวันนี้มีการแถลงจากศิริราชพยาบาลมาแล้วนะครับเพื่อที่จะได้เป็นแนวทางในการดูแลรักษาแล้วก็ป้องกันกันต่อไปด้วย
วันนี้ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปรัญญาสากียลักษณ์ แพทย์ประจำสาขาวิชาศัลยศาสตร์หัวใจและทรวงอก ภาควิชาศัลยศาสตร์
ซึ่งเป็นแพทย์เจ้าของไข้ของนางสาวบุษรันทองชิวหรือว่าน้ำตาลเดอะสตาร์นะครับ ทั้งสองท่านได้ร่วมกันรายงานผลการตรวจวินิจฉัยชิ้นเนื้อหลังโพรงจมูกของน้ำตาลนะฮะ
คือหลังจากที่น้องน้ำตาลเสียชีวิตคณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล ได้ขออนุญาตส่องกล้องเข้าไปดูที่บริเวณหลังโพรงจมูก
และพบว่าบริเวณเยื่อบุหลังโพรงจมูกของน้องน้ำตาลมีสีผิดปกติไป จากปกติจะขนาดประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เซนติเมตร
จึงได้ตัดชิ้นเนื้อบริเวณดังกล่าวไปเพื่อตรวจวินิจฉัยทางพยาธิวิทยาหาสาเหตุในการเสียชีวิต
บอกว่าระหว่างที่ตัดชิ้นเนื้อพบว่ามีเลือดไหลออกมาจำนวนมาก
โดยหลังจากย้อมชิ้นเนื้อพบว่าเข้าได้กับวรรณโรคแต่ไม่พบเชื้อ
จึงบ่งชี้ว่ามีเชื้อวรรณโรคหลังโพรงจมูก ซึ่งในกรณีนี้มีโอกาสติดต่อกันได้น้อยมากนะฮะ
ตกลงน้องน้ำตาลเสียชีวิตจากวรรณโรคหลังโพรงจมูกนะครับ ซึ่งจากสถิติ ในประเทศไทยนะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เก็บสถิติไว้ พบว่ามีคนไทยเป็นวัณโรคประมาณ แปดหมื่น คน
จากประชากรทั้งหมดหกสิบเก้าล้านคน ในแปดหมื่นคนที่เป็นวรรณโรคนะ
ค่ะ ท่านผู้ชมคุณเขมมาสอน ร้อยละแปดสิบสาม
อันนี้เราพบโดยปกติทั่วไปคือเป็นที่ปอด
อันนี้เจอเยอะนะฮะ ร้อยละสิบเจ็ดตรวจพบนอกปอด อืม
ส่วนกรณีแบบน้องน้ำตาลคือเชื้อวรรณโรค
ที่หลังโพรงจมูกเนี่ยพบน้อยมากน้อยขนาดที่ว่าน้อยกว่าร้อยละหนึ่งครับ
ว่าใช่เนี่ยก็สรุปว่าการวินิจฉัยโรคขณะนี้
ก็สรุปว่าการวินิจฉัยโรค เป็นเรื่องของวัณโรคที่บริเวณด้านหลังของโพรงจมูก
วรรณโรคไม่ใช่เป็นโรคที่ น่ากลัวหรือเป็นโรคที่น่ารังเกียจ
เพราะวรรณโรคเป็นโรคที่หนึ่งรักษาได้
ต้องบอกว่าเป็นกรณีที่ไม่ปกติจริงๆเป็นกรณีที่ เจอน้อยมากๆ
อาจจะเป็นว่าเผอิญตรงตำแหน่งที่เป็นรอยโรคตรงนั้นด้านหลังมีเส้นเลือดอยู่
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดมีเลือดออก
ไม่อยากให้ตื่นตระหนกเนื่องจากกรณีของคุณน้ำตาลนะครับ
วัณโรคจำนวนหนึ่งมีอาการในกรณีที่วัณโรคที่ที่อย่างกรณีของคุณน้ำตาลนี้ไม่มีอาการอะไรเลย
คุณหมอก็เลยย้ำว่าอย่าตื่นตระหนกจากกรณีของน้องน้ำตาลนะคะ
เพราะว่าวรรณโรครักษาได้นะคะ
ศาสตราจารย์ดรในแพทย์ประสิทธิ์ยังบอกว่าในประเทศไทยอะค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนถึงปัจจุบัน คนไทยป่วยเป็นวัณโรคที่โพรงจมูก สามสิบเก้า รายเท่านั้นนะคะ
แล้วก็รักษาหายทั้งหมดค่ะเพราะว่าสามารถตรวจพบก่อน
นอกจากนี้เลือดที่ไหลออกมาออกมามากกว่าผู้ป่วยทั่วไป
จากการรายงานทั่วโลกยังไม่พบอาการเช่นนี้มาก่อนนะคะ

คือแบบไม่แสดงอาการไม่เห็นไม่อะไรเลย
แล้วก็เลือดออกเยอะมาก

ถือว่าเป็นกรณีที่ หาว่าหายากมากที่จะเจอกรณีแบบนี้
ไม่เคยมีรายไหนในโลกที่มีเลือดออกเยอะแบบนี้ค่ะคุณหมอบอก
แสดงว่าน้องน้ำตาลโชคร้ายจริง
สำหรับสาเหตุของวรรณโรคหลังโพรงจมูกเนี่ยนะคะ
เป็นโรคติดต่อทางการหายใจ

เชื้อจะแพร่จากผู้ป่วยวรรณโรคปอดไปสู่บุคคลอื่นทางละอองเสมหะขนาดเล็กค่ะ
ดังนั้นสามารถเกิดได้ในทุกอวัยวะของร่างกายนะคะ
ซึ่งจะแพร่กระจายการติดเชื้อไปยังอวัยวะอื่น
กรณีของน้องน้ำตาลก็คือไปยังโพรงจมูกค่ะ
แต่ส่วนใหญ่วรรณโรคเนี่ยจะเกิดที่ปอดที่ปอดเนี่ยร้อยละแปดสิบ
แต่น้องน้ำตาลเป็นส่วนน้อยจริงจริงที่ไปเกิดที่โพรงจมูกอืม

ไอเรื้อรังนานนะคะถ้าสองสัปดาห์ขึ้นไปแล้วก็ไอโดยไม่รู้สาเหตุเนี่ย

แต่บางรายก็คือไม่ไอก็มีนะคะ ครับ
แต่ให้สังเกตอาการข้างเคียงอื่นค่ะ
เช่นน้ำหนักลดเบื่ออาหารอ่อนเพลียมีไข้
ถ้ามีอาการอย่างน้อยสองอาการขึ้นไปตามที่บอกไปเนี่ยนะคะ
ต้องรีบตรวจค่ะต้องรีบไปโรงพยาบาลตรวจหาวรรณโรคนะคะ

ส่วนวิธีในการที่จะป้องกันรักษานะฮะ
โดยเฉพาะการป้องกันนะครับทางแพทย์แนะนำแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือ เรื่องของอุบัติการของวรรณโรคในประเทศไทยยังไม่ลดลงสามารถเกิดได้กับคนทุกเพศทุกวัย
และสามารถเกิดขึ้นได้ในหลากหลายอวัยวะ อันนี้คือท่านต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน
ใช่ค่ะ นะครับหลังจากนั้นสองควรตรวจร่างกายเป็นประจำทุกปี
หากพบสิ่งผิดปกติอะไรจะต้องไปสืบค้นจนพบสาเหตุของความผิดปกตินั้นในร่างกายของท่าน
บางคนไปเจอไม่เจอก็ไม่เจอก็ปล่อยไป อัน นี้ไม่ได้นะฮะสาม ค่ะ
แม้การตรวจร่างกายจะปกติแต่หากมีอาการผิดปกติระยะเวลาหนึ่งเช่นน้ำหนักลดไม่ทราบสาเหตุ
เบื่ออาหารมีไข้ต่ำหรือว่าคลำตามร่างกายแล้วไปเจอก้อนผิดปกติ
อันนี้ต้องไปพบแพทย์นะฮะเพื่อที่จะหาเหตุแห่งการผิดปกตินะครับ
แล้วก็ตรวจสุขภาพอยู่สม่ำเสมอดูแลสุขภาพ รักษาร่างกายให้แข็งแรง
ไปในสถานที่ที่เป็นสถานที่ที่คนเยอะนะสถานที่แออัด เป็นสถานที่ปิด
อย่างในห้างแล้วเรารู้ว่าเราอ่อนแอเราก็ต้องใช้หน้ากากอนามัยช่วย
ค่ะอย่างเด็กแรกเกิดนะคะเหมือนตอนเราเด็กอะเวลาเราที่เราได้ยินว่าปลูกฝีอะ
นั่นคือฉีดวัคซีนวรรณโรค ไหล่ด้านซ้ายอะค่ะก็จะมีการฉีดวัคซีนกันแล้ว
แล้วก็รักษาได้นะคะแต่ต้องตรวจให้เจอนะคะอย่าปล่อยปละละเลยเรื่องของสุขภาพ
แล้วก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องน้ำตาลอีกครั้งหนึ่งนะคะ